ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะมีรถเก๋งไปชนกับรถจักรยานยนต์
แล้วทำให้คนที่อยู่บนรถจักรยานยนต์เป็นพ่อเลี้ยงกับลูกชายนะคะ
กระเด็นออกมาจากรถไปตกกระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัสเจ้าที่พยายามจะปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
แต่สุดท้ายเสียชีวิตทั้งคู่และที่น่าสลดใจก็คือ ลูกสาวอะค่ะ
เขาเห็นภาพนี้คาตาต่อหน้าต่อตาภาพยังหลอนอยู่จนขณะนี้เลยนะคะ
ภาพช่วงเช้าเมื่อวานที่เจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลเพชรบูรณ์อาสาสมัครกู้ภัยร่วมกตัญญูจุดท่าพล
เนี่ยค่ะกำลังปั๊มหัวใจกันอยู่เลยเพื่อช่วยชีวิตนายสอนเพชรหรือในดิน
เป็นลูกครึ่งพม่าอายุยี่สิบเจ็ดปี และเด็กชายปิยพงษ์พงษ์ชนะอายุสิบเอ็ดปี
ถูกรถเก๋งชนค่ะบนทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีหล่มสัก
บริเวณสะพานลอยหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลท่าพล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตทั้งคู่เนี่ยค่ะ และที่น่าเศร้าก็คือลูกสาวอะ
อายุสิบสามอะ ครับ เห็นภาพแบบทุกวินาทีที่เกิดเหตุอะ
เห็นภาพคาตาเลย ทั้งภรรยากับลูกสาวก็ร้องไห้กอดศพนะคะ
นางบุษดีแก้วต่างศรีอายุสี่สิบสองปีภรรยาของนายสอนเพชร
เด็กหญิงฉัดประพาพงชนะอายุสิบสามก็ร้องไห้กอดศพ
คนเห็นแล้วโอ้โหมันเศร้าใจจริงๆซึ่งคนที่เขาขับรถเก๋ง
เขาก็อยู่ข้างศพทั้งสองศพนะคะ
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหน ตัวลูกสาวที่เห็นเหตุการณ์ทุกวินาทีเนี่ย
เด็กหญิงฉัดประพาค่ะเขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะ
ว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยก็คือพ่อเลี้ยงของเขาชื่อว่าในดิน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งตัวเองก่อนคือไปส่งลูกสาวก่อน
ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
คือลูกสาวลงแล้วก็จะไปส่งน้องชายที่โรงเรียนต่อ อ๋อคนละโรงเรียน
คนละโรงเรียนเด็กชายอายุสิบเอ็ดอะก็ซ้อนท้ายอยู่เนี่ยค่ะ
เด็กชายปียพงศ์จะไปโรงเรียนบ้านอมกง
พอในดินส่งลูกสาวเสร็จลูกสาวลงขี่รถออกไปออกถนนใหญ่
ตั้งใจจะไปกลับรถพอเบี่ยงไปเลนขวาเนี่ยค่ะ
รถเก๋งพุ่งมา ชนเต็มแล้วลูกสาวอยู่บนสะพานลอย
จังหวะเดินขึ้นสะพานลอยพอดี แล้วเห็นภาพทุกอย่าง
เห็นว่าพ่อเลี้ยงกับน้องชายลอยละลิ้ว
กระเด็นออกมาจากรถจักรยานยนต์ตกกระแทกพื้น
ต่อหน้าต่อตา โอ้โห โอ้โห
แล้วลูกสาวเนี่ยนะตะโกนเรียกชาวบ้านแถวนั้น
ตะโกนเรียกให้คนมาช่วยอะ ส่วนคนขับรถเก่งคันนี้
ปานฟองจอดรถแล้วลงมาช่วยนะคะเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
พ่อกับน้องหนูไปส่งหนูที่โรงเรียนสวนกุหลาบค่ะ
หนูลงตรงหน้าสารา แล้วหนูก็เดินได้ไปสองก้าว
พ่อหันไปดูรถ แล้วก็ขับไป แล้วก็รถก็มาชนตรงท้าย
พ่อหนูเจ็บตรงขา แต่ข้างบนไม่ค่อยเป็นไรค่ะ
ส่วนน้องหนูตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยค่ะ
น้องหนูสลบไปเลยค่ะไม่รู้สึกอะไรแต่พ่อยังลืมตาดูหนูอยู่ค่ะ
เป็นพ่อเลี้ยงค่ะ ชนเสร็จเขา มัน

ไม่หนีค่ะเขาขับไปแล้วเขาก็ไปจอด
ไปจอดเสร็จเขาก็มามาดูค่ะ
น่าเศร้านะฮะ นางบุษดี ซึ่งเป็นภรรยา ของนายดินผู้ตาย
แล้วก็เป็นแม่ของน้องแม็กซ์ที่เสียชีวิตพร้อมกันด้วยเนี่ยนะครับ
บอกว่าอยู่กินฉันสามีภรรยากับในดินซึ่งเป็นลูกครึ่งพม่าอายุยี่สิบเจ็ด
ไม่มีสัญชาติไทยเป็นชาวกาญจนบุรีอยู่กินกันได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ในดินก็จะมาช่วยครอบครัวทำงานก่อสร้างแล้วก็รับส่งลูกไปโรงเรียน
เป็นลูกของนางบุษดีทั้งสองคนนะครับ
หลังเกิดเหตุคู่กรณีเข้ามาขอโทษแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นเจ้าภาพจัดงานศพในคืนแรกให้มอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพเบื้องต้นมาหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็บอกว่าหลังจากเสร็จงานเผาศพในวันจันทร์
เดี๋ยวจะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของค่าเสียหาย
ซึ่งตัวเองก็ไม่ถือโกรธแล้วก็คิดว่าในส่วนของ ลูกชายเนี่ย
ก็คงจะทำบุญมาเพียงแค่นี้นะส่วนเรื่องของคดีก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
โรงเรียนของ น้องแม็กซ์ชั้นปห้าเนี่ยนะฮะ
ก็ พาเพื่อนมาเคารพศพกันนะครับ แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือไว้
ในการช่วยเหลือค่าทำศพก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
นักเรียนชั้นปห้ามา มาลาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
แล้ววันนี้คุณครูได้มีอะไรมามอบให้ครอบครัวบ้างไหมครับ ก็มีอ่า
ได้รวบรวมเงินที่โรงเรียนนะคะ
ให้ครอบครัวของน้องแม็กซ์
แล้วเพื่อนๆในห้องเป็นไงบ้างครับ ก็
ตกใจแล้วก็เสียใจ

ข้ามถนนก็ดูรถเออทางซ้าย ให้ดูซ้ายก่อนข้ามทางนะคะ นักเรียน พ่อยายก็รักนักเรียนทุกคนค่ะรักคุณครูด้วย
ตำรวจสพท่าพลก็บอกว่า
เรื่องนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะ

เพราะว่ารถจักรยานยนต์ก็เบี่ยงขวาไปกระทันหัน
รถเก่งเขาก็ขับมาทางตรงแล้วก็คนขับรถเก่งก็ไม่ได้หนีไปไหน
เดี๋ยวตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะคะแล้วก็จะว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ ครับ